ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะเป็นถนนเพชรเกษมใกล้สี่แยกตลาดเหนือคลองนะครับ
อำเภอเหนือคลองกลางถนนเนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เพราะว่าอยู่ดีนะครับก็มีผู้ชายสองคนนะฮะ
ต่อยกันนะฮะชกต่อยกันกลางถนนเลยนะครับ
ไปดูนะฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ
มีผู้ชายเสื้อกล้ามสีขาวนะครับตัวใหญ่ใหญ่นะฮะ โอ้
คนหนึ่งก็เสื้อแดงที่เหลือนี่คือเขามาห้ามนะฮะ
โหนี่คือต้องใช้ประมาณสามสี่คนห้ามเลยนะคะเนี่ย
เพราะตัวใหญ่ทั้งคู่ นี่ฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายมาช่วยกันแยก
รถนี่ก็เต็มไปหมด ตรงนี้นะครับเตะต่อยกันไม่ยั้งเลยนะครับ ค่ะ
คือคนเสื้อขาวเนี่ยเขาพยายามไปลากผู้ชายเสื้อแดงลงมาจากรถนะฮะ
ก็มีชกต่อยกันปัดป้องกันนะครับ ตอนนั้นติดไฟแดงอยู่นะครับ
กำลังติดไฟแดงอยู่มีชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกันห้าม
แล้วก็แยกสองฝ่ายไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ถนนเพชรเกษมใกล้สี่แยกตลาดเหนือคลองที่จังหวัดกระบี่นะครับ
รถติดอยู่นะฮะก็เลยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้เราถามไปยังผู้โพสต์นะครับ
ผู้โพสต์บอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่น่าจะเป็นเรื่องการขับรถบนถนนนี่แหละอาจจะไปปาดกันมาจากไหน
หรือว่าอะไรยังไงแล้วก็มาเจอกันตรงนี้ที่จอดติดไฟแดงพอดีนะครับ
ส่วนที่สพเหนือคลองเราสอบถามตำรวจไปเนี่ย
ยังไม่มีใครมาแจ้งความอะไรนะฮะ

ต่อเนื่องเลยเมื่อสักครู่นี้มวยรุ่นใหญ่ครับพาไปต่อที่มวยรุ่นเล็กแต่เป็นมวยหมู่
นะคะหมู่ในที่นี้คือหลายคนรุมคนเดียวค่ะ
ถามว่าตกลงนี่นักเรียนหรือนักเลง นี่ค่ะ ยัง ใส่กางเกง ขาสั้นกันอยู่เลยชุดนักเรียนเลยผู้หญิงก็มี

แดงเมื่อสักครู่นี้คือคนที่โดนรุมทำร้ายใช้คำว่ารุมทำร้ายนะคะ

และที่สำคัญคือมีการเอาเหล็กฟาดหัวกันด้วย
น้องคือหัวแตกกลับบ้านเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินนะคะ
นี่ค่ะทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เลยโพสต์คลิปนี้
แล้วก็ตั้งคำถามบอกโรงเรียนเป็นสถานที่ขัดกล่าวจิตใจและเสริมความรู้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไปเป็นนักเรียนหรือว่าไปเป็นนักเลงกันแน่
แล้วสาเหตุโหคลาสสิกมากคุณภาคภูมิ

นี่ค่ะมาจนถึงยุควัยขาสั้นแล้วนะคะที่ต้องถามคำถามนี้
เราไปสอบถามผู้ปกครองของน้องที่โดนรุมทำร้ายค่ะก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนละหนึ่งเมษายนสิบเอ็ดโมง
ลูกชายเนี่ยเดินหัวแตกแล้วก็เจ็บตามร่างกายกลับมาบ้านเลย
คือลูกเรียนอยู่มสองวันนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้าย
พอสอบเสร็จเพื่อนอีกโรงเรียนก็ชวนให้ไปหา
ก็เลยออกไปหาเพื่อนที่อยู่ในอำเภอยางตลาด
จังหวะยืนรอเพื่อนนะคะก็มีกลุ่มนักเรียนในคลิปนี่แหละมาหาเรื่อง
บอกว่าไปมองหน้าเขา หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วนะคะ
แล้วคลิปนี้มันก็หลุดออกไปอยู่ในโซเชียลแปดเมษายน
พอคลิปนี้หลุดออกไปกลายเป็นว่าทางโรงเรียนของกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุอะ
ติดต่อมาบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวเรามาเจรจากัน
แต่ให้ไปเจรจาที่โรงเรียนของกลุ่มคนก่อเหตุ
ฝั่งครอบครัวก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมไม่ไปเจรจาโรงพักอะครับ
ครอบครัวก็เลยยังไม่ได้ไปตามนัดเพราะรู้สึกว่ามันแปลกที่ต้องไปเจรจาที่โรงเรียนนะคะ
และเรื่องยังเงียบอยู่ก็เลยอยากที่จะออกมาขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
คือถ้าเขาไปแจ้งความเป็นคดีอาญาแบบนี้เนี่ย

เติบโตไปเนี่ยไปเรียนจบจะไปทำงานสมัครงานยิ่งจะรับราชการ
หรือว่าเอกชนเขาให้ตรวจสอบประวัติทางคดีเนี่ยนะ
ไปตรวจสอบประวัติคดีโอ้โหเอ้า เคยมีคดีนี่ทำร้ายร่างกายคดีอาญา
อันนี้ถือเป็นประวัติอาชญากรรมเลยนะคะ ถูกต้อง
แล้วบางที่ทำงานเนี่ยเขาก็ไม่รับนะ
บอกว่าตอนดกตอนเด็กเกิดคุณยังเลือดร้อนอยู่จะทำยังไง
ใช่ค่ะ ยิ่งราชการนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะ
ราชการเขาไม่รับเลยนะฮะถ้ามีวัดทางคดีอาญาแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้มองหน้าเราก็ได้เขาอาจจะสายตาสั้นก็ได้นะ อืม